เอาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวความใจดีของหนุ่มเมืองตรังนะคะ

เพราะว่านุ่มคนนี้เนี่ยอุตส่าหยอมหย่อนตัวลงไปในบ่อแคบ
แคบไม่ได้ลงไปหาขุมทรัพย์แต่ลงไปช่วยน้องหมาค่ะ
เป็นลูกหมาตัวเล็กที่มันตกลงไป

แรกมองดูเหมือนเป็นก้อนอะไรสักอย่าง

เป็นเรื่องราวของคุณสุรเชษฐกล้าวกล้านะคะ
เขาโพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัวพร้อมภาพลูกหมาตัวสีชาเย็นใช้คำนี้นะ

ห้าตัวค่ะมันหมกอยู่ในบ่อเล็กแห่งหนึ่ง
เล่าบอกว่าตอนแรกก็นึกว่าก้อนหินดูไปดูมา
อ้าวเฮ้ยลูกหมาตกบ่อโครน

มาเอาที่บ้านเขานะอาบน้ำให้เรียบร้อยแล้ว

เพื่อช่วยลูกหมาพวกนี้ขึ้นมาทีละตัวทีละตัวจนครบ
แล้วหมาก็สภาพไม่เหมือนหมาเลยค่ะคุณผู้ชม
เป็นโครนติดเต็มตัวไปหมดเลย

สุดท้ายพอเอาขึ้นมาได้ก็เนี่ยต้องเอามาล้างมาอาบน้ำกัน
พออาบน้ำเป่าขนแห้งเรียบร้อยแล้วดูสิ

น่ารักไหม

ตัวสีน้ำตาลสองตัวนี้ไม่ใช่ว่าล้างโครนไม่หมดนะ

แบบนั้นน่ารักน่าเอ็นดูก็เป็นลูกหมาปกติ
ชาวเน็ตที่เห็นเนี่ยเขาก็บอกว่าชื่นชมในความใจดีของคุณสุรเชษ
แล้วก็มีหลายคนติดต่อมาขอรับเลี้ยง

แต่ว่าตอนนี้ทั้งห้าตัวไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะคะ

น่าเอ็นดูเนี่ยตอนแรกนึกว่าเป็นก้อนหินก้อนดินอะไรไปนะ
มันเป็นก้อนคือถ้ามันไม่ขยับก็คงไม่รู้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตน่ะ
ดีเอาไปขึ้นไปก่อนไม่งั้นอาจจะตายได้นะครับ